ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่รับประทานอาหารอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าข่าวต่อไปนี้นะคะ อาจจะอาจจะต้องเอามือปิดตาสักนิดนึงแต่ว่าก็ต้องแหวกดูหน่อยเพราะว่า เป็นเรื่องที่บางคนน่ะไม่ได้นึกถึงแต่มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ไง มันเกิดขึ้นกับเราได้ ถ้าคุณผู้ชมทานอาหารสุกสุกดิบดิบทานผักทานผลไม้แล้วไม่ล้าง
ผู้ชายคนหนึ่งไปหาหมอที่โรงพยาบาลบึงกาฬนะคะ บอกว่าปวดท้องปวดท้องเอาตรวจไปตรวจมาเป็นนิ่วพอเป็นนิ่วก็ต้องเอาออกต้องผ่าตัด แต่พอคุณหมอผ่าตัดด้วยการส่องกล้องเข้าไปหย่อนกล้องเข้าไปเท่านั้นแหละทางปากนะ อาต้อง ผ่า
ค่ะ นิ้วก่อนจะเจอนิ้วเจออะไร ให้คุณผู้ชมดูค่ะ เจออะไรอะ
คุณค่ะอันนี้ไม่ใช่เส้นใหญ่อะไรใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่กินเส้นใหญ่ไปแล้วอาหารไม่ย่อยไม่ใช่นะคะ
พญาติตัวตืดค่ะ มันอยู่ในช่องท้องของคนไข้ที่กำลังผ่าตัดเพื่อที่จะเอานิ่วออกเนี่ยนะคะ
พอโรงพยาบาลค่ะนายแพทย์กมลแซ่ปึงบอกว่าผู้ป่วยรายนี้เป็น
ผู้ป่วยชายอายุเจ็ดสิบเก้าปีมาหาหมอเพราะปวดท้องใต้ชายโครงด้านขวาอ้าว
ตรวจพบเป็นนิ้วในทางเดินน้ำดีก็ต้องผ่าตัดแล้วนะคะ
พอไปถามคุณหมอนะคะที่ทำการผ่าตัดชื่อว่าในแพทย์นัททองบัวสิริไล
ศัลยแพทย์ประจำโรงพยาบาลบอกว่าตอนนั้นก็กำลังผ่าตัดนะคะ
กล้องลงไปทางช่องปากเจอพญาติก่อนเลย
เอาแต่ก็ยังไม่เอาออกเพราะว่าคาดว่ามันจะไม่ส่งผลกระทบต่อการทำงานมากนัก
พุ่งไปที่นิ้วค่ะตัดนิ้วออกมาได้ละ
ทีนี้ในช่วงที่เอานิ้วออกมาแล้วเอากล้องออกมาจากช่องปากอะค่ะ
พญาตัวตืดมันติดมากับกล้อง
คือยังไงคะน้องอยากออกมาแล้วอย่างนี้เหรอคะ

ประมาณนี้นะหนึ่งไม้บรรทัด อ่าดึงดึงดึง

เมตรนี่ยาวกว่านี่คนคนครึ่งต่อกันเลยนะคุณ
มันอยู่ในท้องของผู้ป่วยรายนี้สองเมตรนะคะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันนะ
ถ้าใครเห็นแล้วก็หวาดกลัวแล้วก็ไม่อยากจะเป็นแบบนี้
ไม่อยากมีเส้นอะไรเหลืองอยู่ในท้องเนี่ยนะคะ
งดรับประทานอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์
สุกดิบเอาแบบสุกไปเลย
มันมีอยู่ในนั้นค่ะมันมีไข่ของเขาอยู่ในนั้นนะคะ